สวัสดีครับ ผมอาจารย์ช้างทศพรศรีตุลาครับ ชาวไทยรัฐออนไลน์ทุกคนครับ
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้นะครับ เป็นปีที่มีการเปลี่ยนแปลงของดวงดาวเยอะมากๆเลยนะครับ
ในแต่ละราศีนั้นนะครับจะได้รับผลกระทบไม่ว่าจะเป็นดาวราหู
ดาวมฤตยูที่มีการเปลี่ยนราศีเกิดขึ้นนะครับ
แต่ว่าวิธีการนะครับหรือว่าแนวทางในการดำเนินชีวิต
ที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นี้

และสำหรับราศีที่ถือว่าเป็นดาวรุ่ง
เป็นราศีที่ดวงดีที่สุดในปี
ก็คือคนที่เกิดใน ราศีกันครับ
และสำหรับผู้ที่เกิดในราศีกันนะครับ

เพราะว่าเป็นราศีที่พ้นเคราะห์แล้วนะครับ
และนอกจากนั้นนะครับคุณยังมีดวงดาวที่ดีย้ายเข้ามาในปี ห้าเก้า นี้ด้วยนะครับ
ก็ถือว่าเป็นราศีดาวรุ่งเลยนะ
ดังนั้นใครที่ตั้งใจอะไรไว้นะครับ
เชื่อว่าโอกาสได้เริ่มต้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเปลี่ยนงานย้ายงานนะครับ

หรือแม้กระทั่งโชคในเรื่องของการเงินที่ดีขึ้นเนี่ยนะครับ
ก็จะเกิดขึ้นในปี ห้าเก้า นี้ได้นะครับ
แต่ต้องย้ำนะครับว่าคนที่ดวงดีเนี่ยนะครับ
ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นคนที่สบายนั่งกินนอนกินนะครับ
แต่ว่าจะเป็นคนที่เหมือนกับมีภาระเหนื่อยขึ้นความรับผิดชอบมากขึ้นนะครับ
แต่แน่นอนครับความสำเร็จและข่าวดีก็มีเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
หรือแม้กระทั่งในเรื่องส่วนตัว อย่างเช่นในเรื่องของความรักนะครับ
ก็เป็นจังหวะที่ดีมากๆสำหรับชาวราศีกันที่ตั้งใจจะสละโสด
แต่งงานหรือว่าบางคนอยากจะมีครอบครัวนะครับในปี ห้าเก้า นี้
ก็มีสิทธิ์มีลุ้นได้รับข่าวดีเข้ามาด้วยครับ
สำหรับราศีที่จัดว่าเป็นดาวร่วงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ก็คือ ราศีเมษครับ

ถือว่าเป็นราศีที่มีการเปลี่ยนแปลงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยเยอะมากๆนะครับ
ต้องบอกว่าสาเหตุนั้นนะครับมาจากการที่ดาวยูเรนัสหรือว่าดาวมฤตยูเนี่ยย้ายเข้ามาสู่ดวงนะครับ
แต่บางคนเนี่ยพอได้ยินชื่อดาวแบบนี้อาจจะรู้สึกเกิดความกังวลใจ

เพราะว่าจริงๆแล้วดาวมฤตยูเนี่ยนะครับเป็นดวงดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงและก็การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ
ถ้าเกิดเราเตรียมไม่ว่าจะเป็นการปรับลุคตัวเองใหม่เสื้อผ้าการแต่งตัว
หรือมีการเปลี่ยนแปลงในลักษณะของการทำงานใหม่ๆ
ก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยลดกระแสความแรงของดวงดาวได้
นะครับแล้วก็ทำให้ราศีเมษนั้นนะครับโดยเฉพาะในช่วงครึ่งปีแรก
ยังคงมีจังหวะตัวช่วยข่าวดีเข้ามามากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ